มาดูเหตุที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รวมตัวกันนำรถบรรทุกอ้อยเต็มคัน
มาปิดถนนตากฟ้าที่จังหวัดนครสวรรค์
บอกไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจจับรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
โดยใช้ทางชาวบ้านเขาก็ใช้มวลชนในการกดดันเจ้าหน้าที่
บอกว่าอยากให้ยกเลิกด่านซะนะครับ
ซึ่งทำให้การจราจรเป็นอมภาษณ์กว่าสามชั่วโมง
เราฟังเสียงบางช่วงบางตอนในการเจรจาระหว่าง
ชาวไร่อ้อยกับเจ้าหน้าที่กันหน่อยฮะ แต่พวกเราก็ทำงานของเราอะปีหนึ่งทำแค่สามเดือนสี่เดือนเนี่ย มันอะไรกันล่ะ ชาวไร่เดือดร้อนกับเขาเลยนะพี่ เออ ไอ้เรื่องเรื่อง ปู่ย่าตายายทำไร่มาก็กี่ปีนี้ละมั้ง ว่าจะได้กี่ปีนี้แหละจะเอากันละ ราคาขึ้นหน่อยก็เอาเดียว เห็นราคาอ้อยขึ้นเหรอ นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นของวานนี้
โดยเกษตรกรชาวไร่อ้อยจังหวัดนครสวรรค์จำนวนกว่า สามร้อย คน
รวมตัวกันที่บริเวณหน้าโรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์อำเภอตากฟ้า
แล้วก็นำรถบรรทุกอ้อยที่บรรทุกมาเต็มคันกว่า สามสิบ คัน
ปิดถนนสายตากฟ้าท่าตะโก
จากไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่ขนส่งที่นำตราชั่งเคลื่อนที่ออกมาสุ่มตรวจรถบรรทุกอ้อย
บรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนด
จากนั้นชาวไร่อ้อยได้นำรถบรรทุกมาปิดถนนจนทำให้การจราจรติดขัดเกือบสามชั่วโมง
เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้กดดันเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เลิกตั้งด่าน
และขอผ่อนผันให้รถบรรทุกอ้อยได้รับการยกเว้นการชั่งน้ำหนักในช่วงฤดูเปิดหีบอ้อย
เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้ตัวแทนชาวบ้านเขาก็บอกว่าหนึ่งปีมีครั้งเดียว
แล้วก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นในการที่เขาจะได้บรรทุกแบบนี้นะครับ
ด้านของนายอำเภอตากฟ้าได้เข้ามาเป็นตัวแทนเจรจากับตัวแทนของเกษตรกรชาวไร่อ้อย
และขอให้ยอมรับข้อตกลงจำนวน สิบเก้า ข้อที่มีการเรียกร้องไปในช่วงเมื่อปีที่แล้ว
บอกว่าขอให้นำกลับมาทบทวนนำกลับมาใช้ในปีนี้เหมือนเดิม
ซึ่งทางด้านในอำเภอตากฟ้าได้รับข้อเสนอของพี่น้อง
ชาวเกษตรกรชาวไร่อ้อยไว้บอกว่าขอนำไปประชุม
หาข้อตกลงร่วมกันในที่ประชุมก่อน
แล้วก็ยกเลิกด่านตาชั่งเคลื่อนที่ชั่วคราว
ทำให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยยอมเปิดถนน

ซึ่งก็ต้องจับตากันว่าในปีนี้
ปัญหารถบรรทุกอ้อยนั้นจะเป็นอย่างไร
เพราะว่าในปีที่ผ่านมาค่อนข้างจะมีปัญหาอย่างหนัก
แล้วก็มีการเรียกร้องมาแบบนี้เหมือนกัน
เก้า ข้อของปีที่แล้วก็เรียกร้องต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้
โดยเฉพาะเขาบอกว่าช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ย
เป็นช่วงแค่แป๊บเดียวครั้งเดียวต่อปี
ที่เขาจะได้ขนของขนอ้อยแบบนี้นะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็เกรงเรื่องของอุบัติเหตุไง

จะมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ

ก็เลยเห็นว่ามีการบรรทุกอ้อยสูงเกินขอบของรถด้วยซ้ำนะฮะ
ก็ต้องมีการจำกัดแล้วก็มีการชั่งน้ำหนักต่อ
นั่นคือประเด็นนะ นั่นคือประเด็น
ทีนี้ต้องดูว่าทางในอำเภอหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

จริงที่มีมาตรการก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นแหละเนาะ

ก็อยากจะบรรทุกให้ได้เยอะเพื่อลดต้นทุน
ก็ต้องเอาทั้งสองฝ่ายคุยกันหาทางออกที่ดีที่สุด
เรื่องนี้คงต้องติดตามความคืบหน้าต่อเนื่องด้วยนะครับ